พาไปดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลำปางค่ะ
เป็นเรื่องของความหึงห่วงอีกแล้วอะ

เขาก็เลิกรากับภรรยาไปสองสามเดือนแล้ว

ไปทำกับข้าวให้ลูกกินวันนั้น
วันเกิดเหตุเขาก็กำลังเจียวไข่ให้ลูกสาว
หันไปเห็นอดีตภรรยากลับมา

ออกมานะขับรถไล่ชนรถผู้ชายคนใหม่ของอดีตภรรยา

ตำรวจแตงยายาแตงเฮามาเกี้ยวเฮามาเกี้ยว
โหดูสิคุณภาคภูมิ

นี่นี่ฤทธิ์ของความหึงหวงอะ

กระบะเนี่ยอีซูซูสีเทาอะ

ก็คือตัวผู้ชายที่หึงอดีตภรรยา

แล้วก็มีรถกระบะอีกคันนึงนะคะคุณผู้ชมลองสังเกตดู
หน้ารถเขาพังด้วยเพราะว่าเขาก็ถูกลุกหลง

พอรถกระบะอีซูซูคันก่อเหตุเนี่ยนะ
เหมือนกับจะลงจากรถไปทำร้ายเขาด้วยนะ

ชนเขาขนาดนี้แล้วยังไม่พออะ ครับ
โอ้โห ก็ต้องมีการแจ้งตำรวจนะคะ

ที่ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาล

หน้าโรงงานมงคลก่อสร้าง
บ้านเมาะสถานีตำบลแม่เมาะ
อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง
ชื่อว่านายวุฒิชัยปิ่นวงอายุยี่สิบสามปี
มีคนเจ็บสองคนนะคะจากเหตุการณ์นี้
ชื่อว่านายอุบลตระกูลใต้อายุยี่สิบสี่ปี
ส่วนอีกคนนึงนะคะก็เป็นรถกระบะอีกคัน

นายประสิทธิ์แสนปล้องอายุห้าสิบแปดปี
เป็นพนักงานการไฟฟ้าแม่เมาะ

ก็เลยโดนชนหน้ารถไปด้วยแล้วเขาก็เจ็บ
สวยจริง โดนลูกหลงไปแบบเนี้ย
พนักงานสอบสวนสพแม่เมาะสอบปากคำคนก่อเหตุ
นายวุฒิชัยเนี่ยค่ะเขาก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี้ย
เขาไปเยี่ยมลูกที่บ้านอดีตภรรยา
เขากับภรรยาเลิกรากันไปสองสามเดือนแล้ว
เขากำลังทำกับข้าวให้ลูกเจียวไข่ให้ลูกอยู่ อ่า
เห็นอดีตภรรยากลับมาบ้านแต่นายอุบลเนี่ย
เห็นแล้วโมโห หึงอะค่ะก็เลยรีบออกจากบ้าน
กำลังเจียวไข่ให้ลูกอยู่ดี ออกจากบ้าน
ขับรถกระบะของตัวเองไล่ตามบีบแตร
แต่เขาไม่หยุดยิ่งโมโหยิ่งขับกระบะไล่ตาม
ไล่ตามอยู่สองกิโลนะคุณภาคภูมิ แล้วก็พุ่งชนอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
ชนถอยซ้ำชนซ้ำชนซ้ำอยู่แบบนี้
ตัวนายวุฒิชัยคนก่อเหตุบอกว่า ถึงแม้ว่าจะแยกกับภรรยา
เดือนได้แล้วแต่ก็ยังแวะเวียนไปหาลูก
ทำกับข้าวให้ลูกกินเหตุการณ์นี้ก็ขอโทษนะ
ขอโทษคนเจ็บด้วย ขอโทษสังคมด้วย ที่ก่อเหตุนี้อย่างเงี้ยค่ะ ขอโทษเหรอ เออเออ
ฝากขอโทษเขาครับ อยากขอโทษตั้งครอบครัวที่เสียหายครับ

ว่าเขา อารมณ์ชั่ววูบครับ
ชั่ววูบเหรอครับแล้วแฟน
นี่คือเขาได้เลิกกันไปนานแล้วครับ ครับ
เลิกกันไปได้ สองเดือนสามเดือน มีลูกด้วยกันหนึ่งคนครับ มีลูกกี่คน ผู้ชายผู้หญิง

ทำกับข้าวให้ลูกชายกินอยู่ดีดีเห็นผู้ชายคนใหม่
เลิกกันไปแล้วนี่ เนี่ยโอ้โห อืม
ก็ต้องถามเขาหน่อยใช่ไหมเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้
หรืออะไรยังไงก็ได้ใช่ไหมแต่มันก็ไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้อะ ใช่ค่ะแม่ของอดีตภรรยานายวุฒิชัยก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะที่ผ่านมาตัวนาย
เป็นคนขยันเป็นคนนิสัยดีนะ
ที่ก่อเหตุนี้น่าจะเป็นเพราะขาดสติ

แม่ของอดีตภรรยาของนายวุฒิชัยก็ยังใจดีนะ
ก็บอกว่าโลกออนไลน์หยุดแชร์คลิปนี้ได้ไหม
เพราะว่าไม่รู้ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นว่ามันคืออะไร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

บาดเจ็บไปด้วยรถเขาพังไปด้วยอย่างเงี้ย แล้วจากคลิปเนี่ยโอ้โหลูกเขยแม่ไม่ยั้งเลย อื
ถ้าเขาตายขึ้นมาใครรับผิดชอบอะ ต้องมีสตินะคะ
ถ้าเขาบาดเจ็บพิการขึ้นมาเนี่ยทำยังไง แล้วต้องบอกเลยว่าลูกเขยเนี่ย
ลูกเขยของคุณแม่เนี่ยเจอข้อหานักนะคะ พยายามฆ่าเลยนะคะแบบนี้ค่ะ ครับ
ตำรวจบอกเนี่ยพันตำรวจเอกพิสุปกรณ์น้อยปักษา
ผู้กำกับการสภแม่เมาะบอกว่าตอนนี้พนักงานสอบสวนดำเนินคดี
กับนายวุฒิชัยคนก่อเหตุข้อหาพยายามฆ่า ทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหาย
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
ส่วนผู้บาดเจ็บทั้งสองคนก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแม่เมาะ ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นทั้งสองคนแล้วนะคะ